จ่าฝูงที่นำการท่าเรืออยู่ หก คะแนนด้วยกันค่ะ
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะคะครึ่งหลังผ่านมาถึงนาทีที่สามสิบ
พีรพัฒน์แก้ววิไลค่ะก็สอดเข้ามายิงในเขตโทษตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็จบเกมด้วยสกอร์นี้เลย
ขณะที่โปรแกรมการแข่งขันเหลืออีกแปดนัดค่ะ
ผลอีกสองคู่เมื่อวานนี้นะคะมภาคค่ะก็แพ้มเกษมบัณฑิตไปสองประตูต่อสาม
ส่วนโปรแกรมวันนี้มีแข่งขันทั้งหมด สี่ คู่นะคะ สอง คู่เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
สมุทรสาครเจอกับราชนาวีและสุราธานีเจอกับศรีปฐุม
บุรีรัมย์นำสองประตูต่อศูนย์
ทำฟาวในเขตโทษ ผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษนะคะ และเจ้าตัวก็ทำหน้าที่สังหารเองไม่พลาด
ซึ่งหลังจบเกมนะคะก็มีพิธีมอบถ้วยแชมป์ไทยลีกสมัยที่หกให้กับบุรีรัมย์ค่ะ
พบกับเชียงรายยูเนเต็ดจะแข่งขันกัน ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
และราชนาวีแพ้การท่าเรือไปถึงศูนย์ประตูต่อห้า